คนขี่มอเตอร์ไซค์ต้องดูคุณผู้ชมปกติเราเตือนเรื่องอะไรอย่าขับขี่เร็ว
อย่าเมาแล้วขับ อย่าคุยโทรศัพท์ง่วง คุยโทรศัพท์
อย่าขับใส่หมวกกันน็อกด้วยเออลืมอีกอย่างหนึ่ง อะไร
อย่าใส่เสื้อผ้าที่มันรุ่มร่าม ยาว
มอเตอร์ไซค์เฮ้ยเคยได้ยิน คือกระโปรงผ้าถุงอ้าว ใช่
เจ็บเลยพี่เบิร์ต อันนี้อะไรอะอันนี้กระโปรงหรือผ้าถุง
แขนเสื้อ ของคนซ้อนอะ เออ ฮะ แขนเสื้อ

ผูกเอวไว้เหรอหรือไง อ่าอ่า อ่านี่แหละเกิดขึ้น บนถนนสายสี่ศูนย์หนึ่งครับ
ตรงนี้คือบริเวณสะพานปากพยิงครับหมู่สิบเอ็ดอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช
คนเจ็บในสองคนมีแผลตามตัว
ทางเจ้าหน้าที่มูลนิธิประชาร่วมใจท่าสารา
ก็ช่วยเหลือปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลครับ
เหตุเกิดเมื่อวานนี้สักบ่ายสามโมง
มอเตอร์ไซค์เนี่ยนี่คันสีแดงคันนั้น
ของคนเจ็บก็ล้มอยู่บนถนนบริเวณล้อหลังเนี่ย
เสื้อแจ็คเก็ตที่เข้าไปติดอยู่ในล้อเมื่อสักครู่ได้เห็นแล้ว
คนขี่ชื่อว่าคุณตาพินโยนะอายุ
เขาบอกว่าขี่รถมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองนครศรีธรรมราช

ปรากฏว่าแขนเสื้อแจ็คเก็ต
เมื่อกี้พี่เบิร์ตสันนิษฐานว่าผูกเอวใช่ไหม

งั้นมันจะย้อยลงไปยังไงแขนเสื้อนะดอม

มันย้อยลงไปแล้วไปพันในล้อรถนะฮะ

เจ็บทั้งคนซ้อนเจ็บทั้งคนขี่เลยครับ

โอ้โหแต่เมื่อกี้รอยเลือดก็เยอะอยู่คุณผู้ชม